ตามความคืบหน้าการยิงกันเสียชีวิตที่บ่อนพระรามสามนะครับ
ที่บอกว่าเป็นบ่อนเฮียตี้นะฮะวันนี้นายศิราเจนจาครับ
ไปตรวจสอบข้อมูลของคดีแล้วก็ไปดูที่เกิดเหตุด้วย
ไปที่สอนอทุ่งมหาเมฆก่อนนะครับไปถามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
กับทางรักษาราชการแทนภูมิกับการสอนอทุ่งมหาเมฆ พันตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุล
เพื่อขออนุญาตเข้าตรวจสอบบ่อนที่เกิดเหตุด้วยอยากจะให้เกิดความกระจ่าง
ไม่ให้มีข้อกังขาว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่
คนร้ายที่มามอบตัวเป็นตัวจริงหรือเปล่าแล้วใครเป็นเจ้าของบ่อน
ทางตำรวจเนี่ยก็บอกว่าเข้าไปดูในบ่อนได้นะครับ
แต่ว่าให้ทางคณะกรรมธิการเนี่ยเข้าไปได้แค่สามคน
มีนายศิระกับผู้ติดตามสามคนไม่ให้สื่อมวลชนเข้านะครับ
เกรงว่าจะกระทบกับพยานหลักฐานนะครับ
นายศิระไปตรวจสอบในบ่อนอยู่สิบนาทีนะครับแล้วก็ออกมาเปิดเผยว่าที่เข้าไปดูข้างในเนี่ย
พบว่าด้านในมีสองห้องโถงขนาดใหญ่อยู่ปีกซ้ายกับปีกขวา
มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีโต๊ะพนันเสือมังกรอีกตัวหนึ่ง
คาดว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่พนักงานหญิงนอนเสียชีวิต
แล้วก็ตำรวจได้จำลองจุดที่วางโต๊ะพนันที่มีอยู่ประมาณสิบจุด
ส่วนร่องรอยการเคลื่อนย้ายศพข้างในพบว่าเป็นการเคลื่อนย้ายศพของเจ้าหน้าที่
ข้างในก็มีคราบเลือดมีร่องรอยของวิถีกระสุนปรากฏอยู่ด้วย
การตรวจสอบตึกแถวที่ซุกซ่อนอุปกรณ์การเล่นพนันนี่ก็ไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าชั้น๑มีเก้าอี้มีโต๊ะมีชิปแล้วก็มีไพ่บางส่วนส่วนชั้น๒กับชั้น๓
เป็นที่พักคนงานซึ่งเชื่อว่ามีการออกแบบจัดวางอุปกรณ์อย่างดี
จนสามารถเก็บสิ่งของทั้งหมดเพื่อเคลียร์พื้นที่ออกไปได้ตอนที่เกิดเหตุ
นายศิราบอกว่าได้จับเวลาการเดินทางจากสอนอทุ่งมหาเมฆมาถึงบ่อนพนันแห่งนี้นะครับ
พบว่าใช้เวลาแค่ห้านาทีนะฮะ ซึ่งกรรมธิการจะไปตรวจสอบหลักฐานการแจ้งเหตุทางหนึ่งเก้าหนึ่งก่อนนะครับ
เพื่อจะดูว่าการมาถึงจุดเกิดเหตุของตำรวจเนี่ยสอดคล้องกันหรือไม่มาถึงที่เกิดเหตุ
ภายในเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง เรื่องของผู้ต้องหาที่มามอบตัวคือบอยบ้านครัว
หรือว่านายพิพิษศรีสุวรรณอายุหกสิบเอ็ดปีที่บอกว่าเป็นคนยิงนายถาวรเสียชีวิต
ส่วนนายถาวรเป็นคนยิงสหรัฐแม็กซ์แล้วก็ผู้หญิงอีกสองคนในบ่อนเนี่ยนะ
นายสุระบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุตัวจริงนะครับ
สำหรับในบอยบ้านครัวเพราะว่าดูลักษณะแล้ว ยังเดินแทบไม่ไหวอายุก็มากแล้ว
เดี๋ยวสิบสามสิงหาคมนี้ จะไปขอมติคณะกรรมธิการตำรวจ
เพื่อจะไปสอบถามในบอยเพิ่มเติมในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แล้วจะเชิญชุดพิสูจน์หลักฐานกับเจ้าหน้าที่ปปงมาตรวจสอบเส้นทางการเงิน
รวมทั้งผู้ที่อาจเกี่ยวข้องกับบ่อนพนันแห่งนี้ด้วย
ส่วนตัวผมเนี่ยและประชาชนสังคม ผมคิดว่าไม่มีไม่มีใครเชื่อว่า
คนที่เข้ามามอบตัวเนี่ยซึ่งอายุขนาดนั้นเดินก็จะไม่ไหว
ผมจะขอมติกรรมธิการ พาคณะกรรมธิการของเราเนี่ย
ว่าถูกบังคับไหมมีการจ้างวานไหมนะครับ
หรือมีเหตุจูงใจอะไรหรือไม่
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับวันพรุ่งนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานกลาง
จะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับวิถีกระสุน
เรื่องของสัญญาณเคเบิ้ลต่างกล้องวงจรปิดต่างในบ่อน
แล้วก็เรื่องของคนขนย้ายหลักฐานหลังเกิดเหตุ
ที่ปรากฏในคลิปกล้องวงจรปิด ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่า
รู้ชื่อเล่นทุกคนในคลิปหมดแล้วที่ไปเคลียร์พื้นที่
ไปเก็บหลักฐานต่าง ค่ะซึ่งเบื้องต้นตอนนี้
ตำรวจสามารถรวบตัวคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้
มาได้สองคนครับหนึ่งในนั้นนะคะก็คือนายธนบูลสารลึก
หรือในต้นอายุสี่สิบหกปีคนนี้คือตำรวจคุมตัวได้ตั้งแต่เจ็ดสิงหาคมแล้ว
เป็นคนที่อยู่ในทั้งภาพนิ่งทั้งภาพเคลื่อนไหว
ในลักษณะช่วยกันขนย้ายสิ่งของหลังเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวมาให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็ถูกนำตัวไปหาหลักฐาน
จนกระทั่งไปเจอของกลางที่ว่าเจอทั้งกล่องวงจรปิดเจอเซิร์ฟเวอร์ต่าง
ที่ถูกซุกซ่อนอยู่ตึกฝั่งตรงข้ามอะค่ะ

เป็นข้อหาร่วมกันเพื่อช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ
ทำลายหลักฐานในการกระทำความผิด
ซึ่งในต้นคนนี้ก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจคุมตัวฝากขังแล้วและได้รับการประกันตัวไปแล้วด้วยหลักทรัพย์สองแสนบาทนะคะ
จากนั้นช่วงค่ำวันเดียวกันค่ะอีกคนนึงที่ตำรวจควบคุมตัวได้ก็คือ
นายบอยหรือว่านายพิพิษศรีสุวรรณบอยบ้านครัวเนี่ยค่ะ
ที่เขามามอบตัวเองมาพร้อมกับอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอ
สารภาพบอกว่าเป็นคนยิงนายถาวรเพื่อป้องกันตัวเองและกันเหตุการณ์บานปลาย
ว่าก่อเหตุคนเดียวซึ่งตำรวจได้คุมตัวในบอยบ้านครัว
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะคะ ครับ
ไปสำรวจพื้นที่ชุมชนบ้านครัวเหนือถนนบรรทัศน์ทองแขวงเพชรบุรีนะครับ
ในเขตรัชเทวีกรุงเทพพบว่าบ้านในบอยถูกปิดบ้านล็อกประตูจากข้างใน
จากภาพจะเห็นว่าบ้านในบอยอยู่ในชุมชนบ้านครัวซอย สิบสาม
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเปิดเป็นร้านขายของแล้วก็ร้านอาหารตามสั่ง
มีตู้กดน้ำอยู่หน้าบ้าน เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอีกสามตู้
รอบบ้านในบอยเนี่ยหลังเนี้ยฮะเป็นบ้าน ลักษณะปลูกติดกันนะฮะ
มีหลายหลังแล้วก็มีซอยแยกย่อยเดินลัดในชุมชนได้ด้วย
ถ้าท่านเห็นบ้านฝั่งซ้าย ประตูสีน้ำตาลนี่จะเป็นบ้านญาติในบอยนะครับ
เราได้ไปเจอหลานชายในบอยนะครับเขาบอกว่าลุงของเขาเนี่ยเป็นคนดีนะ
คนจิตใจดีไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
แล้วที่ผ่านมาไม่เคยเห็นลุงพกปืนด้วย
หลังเกิดเหตุไม่มีใครเจอในบอยนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุยิงกันในบ่อนเนี่ยนะมาทราบข่าวอีกทีอ้าวในบอยไปมอบตัวแล้วบอกว่าเป็นคนยิง
ซึ่งคนแถวนี้แล้วก็ญาติญาติเนี่ยครอบครัวเนี่ยเขาไม่เชื่อนะครับ
บอยบ้านครัวจะเป็นคนก่อเหตุมองว่าอาจถูกบังคับให้รับสารภาพหรือเปล่า
ภรรยาที่อยู่กับในบอยที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครพบเห็นเช่นกันนะครับ
แล้วที่ผ่านมาไม่เคยรู้ได้ว่าในบอยเป็นคนเล่นการพนันรู้แต่ว่าเลี้ยงไก่ชน
แล้วจะออกไปทำงานนอกบ้าน แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าทำงานอะไร
ก็เป็นคนนิสัยดีครับไม่ได้อะไรใคร แกก็ไปละหมาดอะไรทุกวันนะครับ
มีข่าวออกมาว่าเหมือนแบบ คุณลุงอยู่ในชุมชนแล้วชอบถือปืนยิงปืนขึ้นฟ้าจริงไหม โหไม่
เพราะแกก็ไปละหมาดไปอะไรแกไม่ได้ยิงปืนไม่ได้อะไรใครครับ
อยู่บ้านแกก็ใส่กางเกงยีนเสื้อเข้าในกางเกงครับถ้าพกปืนก็คงเห็นกันหมดนะครับ

เลี้ยงไก่อยู่บ้านถึงเวลาก็ไปละหมาด
เชื่อไหมคะว่าคุณลุงก่อเหตุแบบนั้นจริง ก็ไม่

อย่างวัยรุ่นในชุมชนบ้านครัวเองก็บอกว่า
ลุงบอยเนี่ยจะไปเป็นผู้ต้องหายิงคนตายขนาดนั้นได้
ที่เราจำได้ที่ลุงบอยสอน
แบบทำอย่าไปทำอะไรแบบ
เล่นยาอะไรอย่าไปเล่นนะครับ
ถ้าถ้าข่าวไม่ออกว่าเขาเนี่ยอยู่ในบ่อนอยู่ในอะไร
ก็ไม่มีใครก็ไม่มีคนรู้เพราะว่า
ทุกคนเคารพแกหมดเพราะว่าแกเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ ไม่ไม่ได้ว่าแบบแบบเห็นแก่ตัวไม่ได้อะไรคอยช่วยเหลือทุกคน
ภาพที่เราเห็นน่ะไก่ภาพที่ออกโทรทัศน์มันไม่เหมือนมันมันไม่ใช่
มันตรงข้ามกัน อืม คิดว่าเป็นแพ้เหมือนเหมือนกับสังคมคิด

ประเด็นที่มีชาวบ้านในชุมชนคนหนึ่งไปให้ข่าวว่าบอยนี่เขามีพฤติกรรมถือปืนในชุมชนชอบยิงปืนขึ้นฟ้า
วันนี้เราก็ลองถามชาวบ้านในชุมชนนะครับ แล้วก็ไปถาม คนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่า
คนคนนั้นอาจจะไม่ถูกกับในบอยบ้านครัวหรือเปล่าเนี่ยก็เลยให้ข้อมูลแบบนั้นไป
ส่วนเรื่องยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวลองฟังชาวบ้านนะฮะ

ทุกบ้านพูดยังไงก็อย่างนั้นตามนั้นโอเค
ใครมีเรื่องอะไรเขาจะเคลียร์ว่าไม่ให้มีเรื่องกันเขาจะเขาดีอะ
แต่ที่คนที่พูดไปอะนะก็คือว่าคนไม่ถูกกันอะเนอ
ก็เลยต้องพูดแบบนี้ใช่ป่ะทุกบ้านเขาไม่มีให้การอย่างนี้หรอก
ถ้ายิงปืนขึ้นฟ้านะมันก็ต้องได้ยินกันหมดใช่ป่ะ
อันนี้มันจะไม่ได้ยินคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้
เอาโค้กเอาโค้กใส่ บ้านอยู่อย่างนี้ยิงปุ๊บมันต้องพูดตรงกันยี่สิบบ้านใช่ปะ
อันนี้เป็นสิ่งที่คนที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่เขาเห็นพฤติกรรมในบอยบ้านครัวนะ
ค่ะแต่จากการที่เราไปดูประวัติของในบอยบ้านครัวเนี่ย
นายพิพิษวัยหกสิบเอ็ดปีนี่เขาเป็นมือปืนเก่านะฮะ
เป็นมือปืนรุ่นเก่าเกิดเติบโตในชุมชนบ้านครัวย่านถนนเพชรบุรี แถวย่านพญาไทเนี่ยนะครับ
และมีประวัติอยู่ในแวดวงบ่อนพนันมาทั้งชีวิตนะฮะ
คอยเป็นมือปืนติดตามผู้คนในแวดวงบ่อนพนันแล้วก็สนามม้านะ
ย้ายไปอยู่กับคนนั้นทีคนนี้ที จนล่าสุดก็เร่ร่อนเทียวไปเทียวมาตามบ่อนนั้นบ่อนนี้
แล้วแต่บ่อนไหนจะมีงานให้ทำโดยมากรับงานดูแลบ่อนนะ
แล้วก็สนามม้าด้วยเคยติดคุกคดีฆ่าคนตายด้วยออกจากคุกมาเมื่อประมาณปีห้าห้า
บ่อนอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่ชาวบ้านในชุมชนบอกไม่รู้เขาทำงานอะไร
อืมล่าสุดก็มาถูกจับในคดีนี้ ค่ะจริงๆนอกจากชาวบ้านแถวบ้านของนายบอยบ้านครัวแล้วก็ครอบครัวนายบอยจะแคลงใจแล้วนะว่า ครับ
บอยจะเป็นคนก่อเหตุนี้จริงตามที่เขารับสารภาพหรือเปล่าจริงครอบครัวของนายถาวรที่นายบอยกล่าวอ้างว่าเป็นคนยิงจนตายเนี่ย
เขาก็แคลงใจเรื่องนี้เหมือนกันนะคะครับบรรยากาศงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพนายถาวรศรีสดเนี่ยนะคะ
เราก็ส่งทีมข่าวไปร่วมงานด้วยนะคะไปเจอกับญาติญาติของนายถาวรค่ะ
เขาก็เล่าให้เราฟังบอกว่าพอได้ฟังคำให้การของนายบอยที่รับสารภาพว่าเป็นคนยิงนายถาวรแล้วเนี่ย
ญาติบอกว่าฟังแล้วมันมีข้อพิรุธเยอะมากเลยอะอย่างแรกเลยนายบอยเล่าใช่ไหมว่า
พอได้ยินเสียงปืนแล้วเขาก็ย้อนกลับไปเอาคือได้ยินเสียงปืนวิ่งออกจากบอล
มาเอาปืนที่รถจักรยานยนต์แล้วก็กลับเข้าไปในบ่อนอีกครั้ง
ญาติถามว่าปกติแล้วถ้าได้ยินเสียงปืนและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
เป็นแค่คนผ่านมาแล้วก็เข้าไปหาเงินไปเล่นพนันเฉย
จะกลับเข้าไปทำไมอีก และในส่วนของกระสุนที่ยิงไปเกือบสิบนัดเนี่ย
ถามจริงเถอะป้องกันตัวเกือบสิบนัดเลยเหรอ
มันดูไม่แปลกไปหน่อยเหรอขณะเดียวกันพอมีกระแสข่าวมาบอกว่า
ถาวรเนี่ยมีการโทรศัพท์หาภรรยาระหว่างอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ญาติบอกว่านายถาวรไม่ได้โทรหาภรรยานะคะ
โทรหาญาติสนิทคนนึงค่ะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ย
เขาบอกว่าเขาบอกกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วให้เจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการก็แล้วกัน
เชื่อว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวนะคะ
เหมือนจะมีพิรุธหลายอย่างแต่ในข้อเท็จจริงเราก็ยังไม่ทราบครับ
เพราะต้องรอในเรื่องของพยานหลักฐานต่าง
ซึ่งยังไม่ชัดเจนทั้งเรื่องระยะการยิงวิถีกระสุนหรือกล้องวงจรปิดนะครับ
อย่างเช่นอ้างป้องกันตัวแต่เห็นเห็นในการทำแผนรับสารภาพว่า
เดินออกมาหยิบปืนแล้วเข้าไป ก็แค่อยากทราบว่าเข้าไปทำไมเข้าไปอีกรอบเพื่ออะไรอะไร
รู้สึกว่าถึงจะใช่ก็อาจจะไม่ใช่แค่คนเดียว
อาจจะไม่ใช่คนลงมือเพียงคนเดียว